ก็อยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อม
การส่งสัญญาณกับแกนนำ
ที่จะมีการปฏิกิริยาเกิดขึ้น

เดี๋ยวขวามือคุณผู้ชมครับผมจะ
พาไปดูแกนนำที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้

อยู่บริเวณพื้นที่นี้นะครับรุ้งเดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับน้องรุ้งนะครับว่า
ลุงครับกิจกรรมในวันนี้เราเราจะทำอะไรกันบ้างกิจกรรมที่อยู่ด้านหน้าของเรา
ก็วันนี้จะมีการเคลื่อนขบวนซึ่งก็เคลื่อนแล้วนะคะแล้วก็มีการปาสีเขียนสีลงบนผนังซึ่งก็ทำแล้วนะคะ
คือกิจกรรมเราเนี่ยจะจบประมาณสองทุ่มหรือสองทุ่มครึ่งน่าจะไม่เกินนี้นะคะ
แล้วเราก็จะมีการประกาศ การชุมนุมครั้งถัดไปตอนประมาณสองทุ่มค่ะ

วันนี้ไม่มีแถลงการณ์ค่ะวันนี้มาด้วยความมาด้วยความโกรธเคือง โดยแท้จริงนะคะมวลชนที่มาก็จะเห็นว่ามาเยอะมากแล้วก็คือวันนี้ถึงถึงเราจะถึงเราตัวแกนนำจะมา
ซึ่งเพิ่งทราบเมื่อกี้ว่าโดนปัดตกไปแล้ว ก็ท่าทีของเราตอนนี้หนูยังตอบไม่ได้ว่าที่ท่าทีของเขาคืออะไร ก็ต้องกลับไปคุยกับกลุ่มก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวอาจจะมีการประกาศภายหลัง คนทางบ้านคนผู้ชมทางบ้านเขาสงสัยเหลือเกินว่าภายในรถน้ำเนี่ยมันเป็นอะไรกันแน่มันเป็นน้ำเปล่าๆหรือเป็นน้ำอะไรกันแน่ น้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าเรา เราไม่ได้ใส่เสียเหมือนตำรวจ
ของกลุ่มมวลชน เป็นการป้องกันตัว ขอบคุณมากนะครับ นี่คือน้องรุ้งปนัสยานะครับที่บอกครับว่าเขาบอกนะครับว่ารถฉีดน้ำนั้นถ้าหากทางตำรวจนั้นมีการฉีดน้ำใส่ทางกลุ่มมวลชนกลุ่มมวลชนตรงนี้ก็จะฉีดน้ำโต้ตอบกับตำรวจด้วยเช่นเดียวกันนะครับ